ข่าวนี้ดิฉันก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไปเพื่อ

คุณรู้ไหมว่าอาชีพไอ้รับจ้าง
มันมีอาชีพรับจ้างเอาลูกเหล็กยิงใส่กระจกรถบัสด้วย

ก็นี่ไงทำไปเพื่อคนจ้างในจ้างเพื่ออะไร
แล้วเชื่อไหมว่ามีคนรับจ้างไปทำจริงได้ตังค์เป็นหมื่น

ตำรวจที่สพอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะหลายสพเลย
แล้วคุณดูรอยที่กระจกรถบัสนี่สองคนนี้

ตำรวจที่จังหวัดภูเก็ตเขาสนที่กำลังกันค่ะ
สองคนที่นั่งอยู่น่ะคือนายพานุพงศรีนาคหรือว่าในนุ่นอายุสามสิบสี่ปี
อีกคนนึงก็คือนายสรายุทธ์สมปองอายุยี่สิบเก้าปี
สองคนนี้กับเสื้อผ้าและรองเท้าที่วางอยู่ตรงหน้าเขา
นั่นแหละคือเสื้อผ้าและรองเท้าที่เขาใส่ในวันก่อเหตุ
มีอะไรอะหนังสติ๊กอีกสองอันแล้วก็ลูกเหล็กเจ็ดสิบสองลูก
สารภาพนะว่าพวกผมเอาหนังสติ๊กใส่ลูกเหล็ก
แล้วก็ไปยิงกระจกรถบัสที่จอดอยู่ในแต่ละพื้นที่
ทำมากี่คันแล้ว สิบ คันครับ ไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้คุณผู้ชม
ตุลานะไปก่อเหตุยิงกระจกรถบัส
ที่จอดอยู่ในปั๊มเชลสปัมที่ถนนเทพกษัตรี ครับ
อำเภอเมืองอะสองคันแล้วพอมาสองพฤศจิกาก็ไปก่อเหตุ
ที่ห้างซุปเปอร์ชีฟอีกสองคันที่ลานจอดรถทัวร์เอ่อซอยเอ่อ
ที่ชป่าหลายที่อำเภอเมืองอีกสองคัน
สิบเอ็ดพฤศจิกาก็ไปก่อเหตุที่ลานจอดรถทัวร์ตรงข้ามวัดฉลอง
อำเภอเมืองอีกสี่คัน หลายที่ ก่อเหตุหลายที่หลายคันนะ
รวมแล้วสามวันที่ไปก่อเหตุมาเนี่ยยิงไปกี่คันพนม
จำไม่ได้ครับเพราะว่ายิงแบบ มัน ไม่รู้ของใครไปโดนบ้างครับ
ยามันก็มีด้วยแต่ตุ้ง เพราะว่ายิงไปแบบตรงๆมันเป้ามันใหญ่อะครับ น้องมันเปิดในกระเป๋า

นี่ไงโอ้ยตำรวจนะแจ้งข้อกล่าวหาสองคนนี้
ความผิดฐานร่วมกันกระทำด้วยประการใดๆให้รถที่ใช้สำหรับการขนส่งสาธารณะ
อยู่ในลักษณะอันที่เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่บุคคลแล้วก็ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
ตอนนี้เดี๋ยวต้องขยายผลนะใครอะใครเป็นคนจ้างให้มาทำแบบนี้แล้วต้องรู้ไปถึงคนจ้าง

เดี๋ยวกำลังจะขยายผลนี่ไงถึงบอกว่าไปเพื่อ
เขาทำธุรกิจรถทัวร์เหมือนกันอย่างนี้เหรอ
แล้วขัดผลประโยชน์กันอย่างนี้เหรอ?
เลยเอาลูกเหล็กจ้างคนให้เอาลูกเหล็กไปยิงกระจกรถ
จะได้ไม่ต้องวิ่งได้แบบนี้หรือเปล่า

ถึงทำเป็นสิบคันแล้วแบบนี้ค่ะ
ไปโดนหัวใครเข้านี่เจ็บหนักเลยนะคุณ